อย่างที่ได้เป็นขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐไปค่ะ

วิดตายนะคะกับกรณีที่เกิดโอ้โหแผ่นดินไหวที่เกาะลอมบ็อก

ซึ่งก็เป็นทริปที่คุณรถเมย์ไปกับคุณแม่นะคะ

มันตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ

แต่ตอนลงมาถึงข้างล่างมันรู้สึกว่าใจหายวืบเลยอะ

เฮ้ยแผ่นดินไหวเฮ้ยแผ่นดินไหวเหรออะไรอย่างนี้

เพราะทุกอย่างมันเอี๊ยงแล้วทุกอย่างมันดัง
ตอนแรกกลัวกระจกแตกแล้วก็กลัวฝ้าข้างบนถล่ม
แต่โอเคมันอาจจะไม่ใช่ศูนย์กลางที่ลอมบอกซะทีเดียว

ได้ทริคในการเอาตัวรอดอะไร ใช่ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่าเราคิดว่าเราก็พอรู้แล้ว
แต่ว่าเวลาเราออกมาเราเห็นคนอื่นมายืนกองแล้ว
เร็วกว่าเราเยอะมากค่ะต่างชาตินี่นะแบบ

รองเท้าไม่ใส่บางคนมาแต่บ็อกเซอร์เลยอย่างนี้

ตอนนี้ก็ถือว่ารับรู้ได้ว่าโอเคฉันต้องรีบไปก่อน
คุณแม่หน่อยมากหน่อยหนักเลยกลางคืน

รถเมย์เข้าใจว่าแบบบางทีมันไทยธรรมชาติมัน

รับมือกับหน้างานไปที่ไหนก็แล้วแต่

ก็ต้องดูแลตัวเองหมดแหละ

ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นร้อยคนแล้วนะคะ
โอ้โหก็เป็นกำลังใจส่งผ่านไปนะคะ

ใช่ค่ะสภาพอากาศในหลายพื้นที่นะคะ
ต่างประเทศเอ่ยรวมไปถึงบ้านเราเอ่ยเนี่ย